ปฏิบัติการ สาม วัน สาม คืน เจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย ชีวิต

หมึกหายตัวเข้าไปในป่าที่ชนบุรีคุณผู้ชมครับ

ล่าสุดครับล่าสุดคุณผู้ชม

ไม่มีเรื่องรถอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
ดีใจก็ดีใจตกใจก็ตกใจนะครับ เพราะนี่แหละนี่แหละนี่แหละคือคือลุงหมึกที่ตามหาโอ้โห
เอาข้าวไปกินนี่เดินไปนู่นน่ะเดินไปเดินไป
นี่ครับลุงหมึกยืนเล่าปกติไม่ได้รับบาดเจ็บ
คุยกับลุงหมึกลุงบอกก็ผมตกงาน
ไม่รู้จะทำอะไรก็เข้าป่าไปนอนชมนกชมไม้
นะครับแล้วก็เอาอาหารแห้งติดตัวไปด้วย
มีเรามีอาหารเราไปอยู่

หามาสามวันแล้วหามาสามวันแล้วลุง

ลุงได้บาดเจ็บอะไรตรงไหนไหมปกติเนอะโอเคครับ
ลุงหมึกเล่าต่อหน่อยกำลังสนุกเลย

จุดที่ไปนอนค้างแรมเป็นเป็นป่าไผ่บนบนยอดเขาหวายนะครับ
ซึ่งญาติบอกว่าจุดนี้เป็นจุดเดียวกับที่พระของวัดแห่งหนึ่ง
เคยทำนายไว้ก่อนหน้านี้นะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เคยเข้าไปค้นหาตรงจุดนี้แล้ว

นอกจากนี้นะญาติญาติยังขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยออกตามหานะครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ลุงหมึกปลอดภัย
เอ้าถ้าใครจะคิดอย่างลุงหมึกนะ
ยังไงก็บอกคนรู้จักเอาไว้หน่อย
ว่าฉันเข้าไปอะไรตรงไหนอยู่บริเวณไหน
ไปประมาณสักกี่วันไปทางทิศนี้นะ

ขอบคุณพี่มากนะ อืมดูดิไปกันเยอะเลย ค่ะ